มาดูเรื่องของงานบุญงานบวชกันบ้างครับ
ฝรั่งตาน้ำข้าวมาบวชที่บ้านเรานะฮะ

ฝรั่งชาวดัชมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาครับ
เดินทางมาจากบ้านเกิดที่ประเทศเนเทอร์แลนด์
มาบวชพร้อมกับหวานโปรยทานกว่า สามแสนบาท
นี่เป็นนาทีแห่งความสนุกสนานของผู้ร่วมขบวนแห่นาค
ที่ลุ้นโชครับโปรยทานจากมือของสองนาคฝรั่งชาวดัชนั่นเองนะครับ
ผู้เข้าพิธีอุปสมบทครั้งนี้ก็คือนายอีมิลเรดแบน
กับนายเออวินเดอร์สมิทนะฮะ

ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นพิธีกรชื่อดัง
ทั้งคู่เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
หลังศึกษาหลักธรรมคำสอนมานานหลายปี

อีกทั้งเกิดสติปัญญาในการประกอบธุรกิจ
ตัดสินใจแล้วครับเดินทางมาบวช
ที่วัดแสงธรรมสุธาบรามที่ตำบลชุมแสง
อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ครับ

ก็มีทั้งวงแคนแห่นาค

ชาวบ้านในพื้นที่ทราบข่าวอีกหลายร้อยคน
ก็เข้ามาร่วมในพิธีในครั้งนี้นะครับ

ก็ได้หวานโปรยทานซึ่งมีทั้งที่เป็นแบงค์ฉบับละ๑๐๐
แล้วก็ที่เป็นแบงค์ใหญ่ฉบับละ หนึ่งพัน บาท
มีเหรียญหนึ่งบาทสิบบาทรวมกว่าเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

เยอะนะครับ สามแสนบาทเนี่ยนะฮะ
ทำให้ระหว่างการหวานทานนั้นนะครับ
ก็คนค่อนข้างจะชุนละมุน

ได้แบงค์ห้าร้อยนะครับ

จะปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา
ที่ประเทศไทยเป็นเวลา๑พันศา
แล้วก็จะนำหลักคำสอนของพระพุทธองค์
เผยแผ่ที่ประเทศเนเทอร์แลนด์

เขาบอกว่าเขาได้ทั้งในเรื่องของสติปัญญา
ได้ทั้งในเรื่องของธุรกิจด้วยนะฮะ
ดูสิเป็นบรรยากาศของการโปรยทานที่สนุกสนาน
คึกคักทีเดียวนะคะ